เสี่ยบีคุกเข่ากราบขอขมาญาติเหยื่อผับมรณะเมาเทนบีนั่นเอง
ซึ่งล่าสุดเนี่ยศาลจังหวัดพัทยาให้ประกันตัวเสี่ยบีนะครับยื่นเป็นหลักทรัพย์ สามแสนบาท
แล้วก็ต้องติดกำไรอีเอ็มด้วย
ก็คืออย่างที่ดอมบอกนะครับพอได้รับการประกันตัวออกมา
คราวนี้เสียบีก็ ใช้เวลาทั้งหมดตระเวนตระเวนไปเยี่ยมแล้วก็ไว้อาลัย
แล้วก็ไปมอบเงินค่าทำศพนะครับ
ตำรวจสภภูตาหลวงนะครับคุมตัวนายพงศิริปั้นประสงค์หรือเสียบี
ตอนนี้ฮะตอนนี้เจ้าของเมาเท่นบีผับเนี่ย ขออำนาจศาลจังหวัดพัทยาฝากขังผลัดแรกสิบสองวันก่อน
หลังจากถูกแจ้งข้อหาประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
สารจังหวัดพัทยาท่านให้ประกันตัวเสียบีนะครับโดยใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสด สามแสน บาท
มีเงื่อนไขคือให้ใส่กำไรอีเอ็มอย่างที่ดอมบอกแล้วห้ามไปยุ่งเหยิง กับพยานหลักฐาน
หรือไปก่อเหตุร้ายประการอื่นแล้วก็ให้รายงานตัวเมื่อครบกำหนดฝากขังครับ
หลังจากได้รับการปล่อยตัวครับเสียบียังมีสีหน้าเครียดนะฮะพูดกับผู้สื่อข่าวยกมือปลกๆเลย
บอกตลอดเลยผมขอโทษผมจะเยียวยาทุกอย่างนะฮะ
เนี่ยยกมือพูดแบบนี้ตลอดเวลานะครับเอาดูช่วงนี้หน่อยฮะ

พร้อมเยียวยาทุกคนเนี่ย ครับผม ใช่

ลดลงมาลดมา

ทให้ใครอะให้นางสาวรำไพชิงชาติเป็นแม่
ของกรวิทย์จำได้ไหมฮะกรวิทย์เมงคำมีอายุสิบเจ็ดอะ อ่า ค่ะ

คือทั้งคู่คุกเข่าเลยนะครับคุกเข่าก้มลงไหว้ขอขมานางสาวรำไพแบบนี้ฮะ
นะครับขอขอขอคำมาด้วยขออภัยด้วย
ขอโทษกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับแม่แล้วก็ญาติญาตินี่ฮะ
ญาติญาติเขานั่งอยู่ มีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับ
จากนั้นเสียบีกับภรรยาก็ขอตัวกลับนะครับ
ญาติมีกำหนดชาปนกิจนายกรวิทย์วันพรุ่งนี้แล้วนะฮะ
แต่วันนี้สิวันนี้คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเสียบีกับเมียเนี่ย
เขาจะไปไหว้ศพนะไปขอเข้ามาครอบครัวผู้เสียชีวิต
ที่ตั้งสวดอภิษฐรรมในพื้นที่อำเภอสัตหีบ
แปดรายด้วยกันวันนี้เดินสายเลยนะครับ
หลังจากได้รับประกันตัวเมื่อวานก็เริ่มเดินสาย

จากนั้นเดี๋ยวจะไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บทั้งที่โรงพยาบาล
แล้วก็ที่พักฟื้นอยู่ที่บ้านทุกคนด้วยฮะ
ขณะที่ครอบครัวของจ่าเอกสมรัฐหินเทาหรือว่าจ่าเพชร
นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่ห้องน้ำผับครับ
เอาอาหารคาวมาอาหารหวานมาเครื่องเส้นมาตั้งไว้แบบนี้ฮะ

จากนั้นแม่กับป้าจุดทูปเรียกนะครับ
เรียกวิญญาณทั้งน้ำตา
บอกว่ายังไงบ้างลองฟังดูในคลิปดีกว่าฮะ
กลับบ้านแล้วลูกนะ จะมาอยู่เลยตรงนี้
ใช่บ้านเรานะลูก ป้ามาเรียกแล้วนะ
กลับบ้านเรานะลุงนะ อย่ามาอยู่
เลยตรงนี้มันไม่ใช่บ้านเรานะลูก เที่ยวอิ่มแล้วก็กลับบ้านเรานะลูกนะกิน
ข้าวกินปลาให้อิ่มนะลูกนะ เอาจุดเทียนดอกนึง กลับบ้านเรานะลูกเด้อไปอยู่บ้านเรา เรียกเรียกกินข้าวก่อนแล้วค่อยเรียกกลับ กินข้าวกลับบ้านนะลูกกลับไปกับแม่นะลูกกินข้าวแล้วกลับบ้าน แม่มารับแล้วป้ามารับแล้ว กลับบ้านเรานะลูก
โอ้โหบรรยากาศบีบหัวใจครับ
นะฮะเป็นไปอย่างโศกเศร้าจริง
มาดูกระทรวงแรงงานนั่ง
กระทรวงแรงงานเขามอบเงินสิทธิประโยชน์
จากกองทุนเงินทดแทนนะครับให้กับทายาทของนายวิริยะแต่งสง่า
อายุสามสิบเอ็ดปีท่านท่านนี้เป็นใคร
ท่านเสียชีวิตอยู่ที่หน้าประตูร้านนะครับ
มีเงินทำศพนะฮะเงินทำศพ ห้าหมื่น บาทแล้วก็เงินทดแทนกรณีเสียชีวิต หนึ่งล้านแปดพัน บาท
แล้วก็เงินบำเน็ตชราภาพผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามแล้วก็เงินบำเน็ตชราภาพมาตราสี่สิบ
รวมเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งล้านแปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาท สี่สิบหก สตางค์ครับ

ก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่ะ
สาเหตุล่ะคะสาเหตุเนี่ยต้องตามกันต่อนะ สาเหตุเนี่ยคืบเหมือนไม่คืบอะ คืบไหมคืบ
คือตอนแรกเนี่ยมีการตั้งข้อสังเกตว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยนะคะ
มีการตามช่างไฟมาซ่อมแซมโคมไฟด้านบนเป็นประเด็นนั้นหรือเปล่า
ที่อาจจะมีการหละหลวมหรือว่า มีประเด็นที่ทำให้มันกลายเป็นเรื่องของ เหตุเพลิงไหม้ขึ้นมา
แต่จริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะ
โดยมีการแบ่งเจ้าหน้าที่ออกเป็นสองชุดคือเขาตรวจละเอียดแหละ
ชุดที่หนึ่งคือตรวจสอบโครงสร้างอาคารและการออกแบบ
โดยชุดที่หนึ่งมีผู้เชี่ยวชาญด้านสถาปนิกร่วมตรวจสอบด้วย
เพื่อดูอะไรคะเพื่อดูวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างว่าผู้ที่ออกแบบหรือผู้เปลี่ยนแปลงอาคาร
ใช้วัสดุถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นี่ชุดที่หนึ่งนะ
ที่สองค่ะได้มีการตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายในร้าน
เนื่องจากว่าลักษณะการจ่ายไฟฟ้าเนี่ยจะมีหม้อแปลงแยกกันสามตัวในการจ่ายไฟในแต่ละส่วน
มาชี้จุดด้านในอาคารด้วยนะนี่เป็นคนแรกเลย ตั้งแต่มีการก่อสร้างผับแห่งนี้ค่ะ
ทีนี้ภายหลังให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยนะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าหรือว่าช่างไฟฟ้าเนี่ยได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่า
คืออย่างนี้เมื่อสองปีก่อนเจ้าของร้านได้ว่าจ้างให้พวกเขามาวางระบบไฟฟ้าภายในอาคารนี้
ตั้งแต่มีการก่อสร้างร้านเลยนะ
พี่ปุ้ยคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ที่บอกว่าสองปีก่อนแต่จำได้ใช่ไหม
เป็นโซนร้านอาหารก็มีหมูกระทะก็มีเหมือนกัน

ทีนี้ก็บอกว่าเมื่อสองปีก่อนเนี่ยทางร้านได้ว่าจ้างให้มาวางระบบไฟฟ้าภายในอาคาร
ยืนยันบอกว่าการวางระบบไฟฟ้าได้มาตรฐานถูกต้อง

มีคัทเอาท์แยกหม้อแปลงไฟฟ้าทั้งหมดสามตัว

เขาบอกว่าซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการจ่ายไฟภายในร้าน

หม้อแปลงกันแยกหม้อแปลงกันนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมก่อนวันเกิดเหตุช่วงเช้าวันที่สี่สิงหาคม
เหตุการณ์มันเกิดตอนไหนคะประมาณตีหนึ่งของวันที่ห้าถูกไหม
ช่วงเช้าของวันเกิดเหตุวันก่อนเกิดเหตุค่ะ
เขาบอกว่าได้เข้ามาซ่อมแซมโคมไฟที่หล่นลงมา
นี่แหละเป็นประเด็นที่มีการตั้งข้อสังเกต
เนื่องจากว่าตอนนั้นน็อตของโคมไฟมันหลุด
จากนั้นก็เลยมีการซ่อมแซมแล้วก็พอซ่อมแซมเสร็จปุ๊บ
มีการทดสอบการเปิดปิดไฟอีกสองรอบรอบละห้านาที
ซึ่งไฟติดปกติไม่มีกลิ่นไม่มีความผิดปกติใด
หลังจากที่มีการซ่อมแซมโคมไฟเสร็จแล้วนะ
อันนี้คือซ่อมก่อนเกิดเหตุนะ ทีนี้เนี่ย ครับ
ซึ่งการเข้ามาซ่อมโคมไฟเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องเขาบอกงี้
การเข้ามาซ่อมโคมไฟไม่ได้เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมระบบไฟฟ้า
ในวันก่อนเกิดเหตุยืนยันว่าไม่ได้ต่อระบบผิด
จนเป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้ช่างไฟเขาบอกแบบนี้ค่ะ
ตอนที่พี่เข้ามาซ่อมล่าสุด

ไฟมูวี่มูวี่อะไรที่มันวิ่งมันตก

แล้วผมก็ใส่ประกอบเหมือนเดิม วันที่สี่วันเกิด ใช่ครับ เมื่อไหร่วันที่สามเมื่อไหร่ วันที่เหตุช่วงเช้าวันเกิดเหตุ
แล้วก็เสียบเสียบปลั๊กเหมือนเดิม เสียบปลั๊กเหมือนเดิม

ใช้สองรอบรอบละห้านาที ครับ
ไม่มีการช็อตไม่มีอะไรก็ปกติอ่า พันสายเรียบร้อย ไอ้กลิ่นไม่มีนะครับ มีกลิ่นอะไรไหมคะ มีกลิ่นอะไรไหม

ช่างยืนยันว่าไม่ได้มีการต่อระบบไฟผิด
จนเป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้

ขณะเดียวกันคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ระบบไฟฟ้าของกองทัพเรือ

มีการตรวจสอบเรื่องของการเดินสายไฟของผับ
ได้มีการบันทึกภาพสายไฟ
ช่วงที่ไปพาดกับป่ากล้วยจากเสาไฟถนนหลัก
เข้ามาภายในเสาไฟข้างในของอาคารของผับ

เพื่อหาสาเหตุว่าอาจจะใช่ตรงนี้หรือเปล่า

เดี๋ยวต้องรอดูว่าผลออกมาเป็นอย่างไรด้วย
เรื่องของการตรวจสอบต้นเหตุสาเหตุ

ในมุมของความเชื่อในมุมของโหราศาสตร์คุณผู้ชม
ล่าสุดค่ะเจ๊ฟองพี่เบิร์ต

เตือนให้ระวังระวังอะไรอีกล่ะคะป้า
เรื่องไฟฟืนแก๊สควันระเบิด

นับตั้งแต่เก้าสิงหาคมถึงสามตุลาคม

แนะนำให้หมั่นท่องคาถาแคล้วคลาด
ของหลวงปู่มั่นภูริทัศโต

นโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยา
ท่องไว้ท่องไว้
ใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร

เพราะฉะนั้นพอมันมีการเตือนออกมาแบบนี้แล้ว

หรือเครื่องบินที่มันแบบเป็นเครื่องบินเก่า

ที่ใช้ระบบไฟแล้วมันใช้ต่อเนื่องเป็นเวลานาน เนี่ย ค่ะ
เครื่องมันจะเริ่มร้อน แล้วอัน่ นี้ต้องระวัง ด้วยนะ ใช ใช่ ค่ะ